เช่นเดียวกันเรื่องแบบนี้ก็อย่าหาทำผิดกฎหมายนะคะ
แพ้แล้วผ่านผ่านไปทำร้ายร่างกายคนอื่นเขาอะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมหนุ่มรัวหมัดต่อยรายเดอร์
เหตุอารมณ์ค้างแพ้พนัน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชนะคะ
ไปดูหน่อยค่ะอาการรายเดอร์ท่านนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ
นี่ตำรวจต้องลงพื้นที่เลยส่วนนู่นค่ะริมถนน
ก็ต้องมีการประถมพยาบาลกันนะคะนี่พี่รายเดอร์ท่านนี้เสื้อชมพูค่ะ
ให้ข้อมูลกับตำรวจอยู่นะคะเรื่องราวมันเกิดขึ้นบริเวณหน้าร้าน
ขายอาหารตามสั่งปากซอยร่วมพัฒนา
เขตเทศบาลนครนครศรีธรรมราชเมื่อบ่าย
เมื่อวานนี้นะคะพี่รายเดอร์คนนี้นี่นี่นี่นี่เป็นพนักงานส่งอาหารคนนี้ละ
ได้รับบาดเจ็บนะคะมีบาดแผลถลอกช้ำบริเวณใต้ตา
แล้วก็ใบหน้าหนักหนักเลยนะคะรวมทั้งมีเลือดออกจมูกแล้วก็
ขี่รถจักรยานยนต์กลับมาจากส่งอาหารให้กับลูกค้า
มาตามถนนพัฒนาการคูขวางนี่แหละค่ะ
พอมาถึงจุดเกิดเหตุเอ๊ะจู่โทรศัพท์เนี่ยดังหรือว่าสั่น
ก็เลยจอดรถชิดริมข้างทาง
เพื่อเปิดโทรศัพท์มือถือดูปรากฏว่ามีออเดอร์จากลูกค้า

มีชายวัยรุ่นอยู่ในอาการคลุ้มคลั่งเลยนะคะ
ปลีกเข้ามาทำร้ายร่างกาย
ทีนี้คุณพงเทพทำไง

คนนี้ใช่ไหม วัยรุ่นคนนี้นะ ใช่ ใช่ค่ะ
คุณพงเทพก็ปล่อยหมัดกลับออกไปนะคะเพื่อป้องกันตัว
จากนั้นก็กอดรัดฟัดเหวี่ยงกันอยู่สักพักใหญ่
กระทั่งมีพลเมืองดีเข้ามาช่วยจับแยก
ก่อนที่ตำรวจจะมากู้ภัยจะมานะคะ
ก็ปรากฏว่างานนี้เจ็บทั้งคู่เลย
เพราะว่าตอนที่อีกฝ่ายหนึ่งเข้ามา
แกก็ไม่ได้ทันระวังตัวหรือว่าตั้งตัวนะคะ
หลังเกิดเหตุเอาล่าสุดเลย
หลังเกิดเหตุหนุ่มคู่กรณีเนี่ยนะคะแล้วก็พ่อแม่ของเขาด้วย
มาไหว้ขอโทษคุณพงเทพนะคะ
หนุ่มคู่กรณีบอกว่าหัวเสียเพราะแพ้พนัน

นี่ใช่เหตุผลเหรอคะที่มาทำร้ายร่างกายคนอื่นแบบนี้

เบื้องต้นคุณพงเทพบอกว่าไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานที่
โรงพักเมืองนครศรีธรรมราชเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เพราะกลัวว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นอีก
แสดงว่าพอแพ้พนันปุ๊บอารมณ์ขึ้นอะไรขวางหูขวางตาก็ซัดเลย
ซัดเลยทำไมไม่ต่อยกำแพงอะคะ